ขอเริ่มด้วยเรื่องหวานงานแต่งงานฉลองมงคลสมรสค่ะ
ของคุณฟลุ๊กจีระแล้วก็คุณแอปเปิ้ลศรีเสงียน
เข้ากับบรรยากาศเหมือนเพิ่งไปงานแต่งมาเลยนะคะ

เมื่อวานชื่นมื้นกันมากเลยคุณดูสิ
ข้าวใหม่ปลามันเขาก็อย่างนี้นะแหม

มีงานลาวงานไทยงานจีน
งานจีนด้วยแล้วก็มีชุดแถลงข่าวมีชุด after party
หลายชุดเหมือนกันนะคะ สวยมากจริงๆ
จัดพิธีมงคลสมรสไปเมื่อวานนี้ค่ะ
ท่ามกลางแขกเหลือที่มาร่วมงานเฉียดพันคนเลยนะคุณ
แล้วก็ทั้งคู่ก็ถือโอกาสแถลงข่าวกับพี่สื่อมวลชนซะเลยค่ะ
ถึงความประทับใจของกันและกันที่มีมามากกว่า สิบ ปี
คู่นี้คบกันมานานเหลือเกินนะ เออที่ต่างก็เสมอต้นเสมอปลายค่ะคุณ มีความคิดเป็นผู้ใหญ่แล้วก็รักครอบครัวนะคะ ค่ะ
จนทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจสร้างครอบครัวร่วมกันค่ะแล้วก็ตั้งใจจะมีทายาททันทีเลยนะ
ส่วนช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะจะขอโฟกัสเรื่องงานธุรกิจแล้วก็งานในวงการเพื่อสร้างความมั่นคง
โดยเจ้าสาวนะคะยังได้ขอบคุณแฟนคลับแล้วก็คนรอบข้างที่ตามลุ้นกันด้วยนะในความรักครั้งนี้
แล้วก็จนถึงฝั่งฝันในวันนี้ค่ะซึ่งทั้งคู่ก็ดีใจเป็นที่สุดเลยนะ
เจ้าสาวขอบคุณเป็นภาษาลาวด้วยมาแบบนี้ไปฟังกันค่ะ
ว้าลาวแท้ขอบใจขอบใจเขาดิ ใจ
ก็ขอบใจที่ที่จริงขอบคุณทั้งแฟนคลับคนไทย แล้วก็ขอบใจทั้งแฟนคลับคนลาวที่แบบว่าติดตามตลอด
แล้วก็รุ่นตลอดช่วงแรกที่คบกัน
คนลาวก็แบบ เอ๊ะถืกเขยละเขยไทยตั๋วบ่ ถืกเขยไทยหลอกบ่
บ่ต้องห่วงก็ขอบใจหลาย ๆ ที่ว่าติดตามมาตลอด
เด้อ เขาสองคนก็ดีใจนำด้วยนะคะ
คุณบอกเลยว่างานนี้ผู้บ่าวไทยบอกได้ตั๋วนะ
มาได้ตัวจ้าน่ารักเนอะ
ต้องบอกว่าคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่นะที่หลายคนลุ้นเหลือเกิน

เพราะว่าความรักเขาเราเห็นพัฒนาการ